วันนี้เรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นไม่มาก
ห้าสิบเอ็ดราย ถือว่าลดลงไปเยอะค่ะจากปกติที่เราเจอร้อยกว่าราย
ร้อยกว่ารายทุกวันแต่ก็อย่าดีใจไปอย่าเพิ่งไว้วางใจ
ตัวเลขมันมีขึ้นมีลงครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันอาจจะเพิ่มขึ้นมาก็ได้
แต่ว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชนด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วก็ย้ำแบบนี้ว่ายังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
เตือนว่าอย่าเพิ่งแชร์ข่าวมั่วแบบนี้รอแถลงจากอ่า
สบคอย่างเป็นทางการก่อนนะครับไปดูข้อมูลกันหน่อยฮะ
แถลงสถานการณ์ผู้ป่วยประจำวันนะวันนี้เนี่ยก็พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นมา
ก็เป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยรายเดิม
หรือไปในจุดที่มีการแพร่ระบาด ยี่สิบห้า ราย
ติดเชื้อจากการเดินทางไปร่วมพิธีทางศาสนาสามราย
แล้วก็ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้ ยี่สิบสอง ราย
ผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นมา สิบเก้า ราย
เป็นผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
สัมผัสกับคนที่กลับจากต่างประเทศมาหนึ่งราย

บุคลากรทางการแพทย์วันนี้เพิ่มมาน่าตกใจเหมือนกันนะสิบสามรายทีเดียวครับ
สาเหตุเพราะอะไรก็ไปดูแลผู้ป่วยแล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกัน
เช่นไปทานข้าวอะไรต่างนานานะฮะ
จำนวนนี้อยู่ในโรงพยาบาลเอกชน สิบเอ็ด รายครับ
และกลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคหาแหล่งที่มาของเชื้ออีกเจ็ดราย
ขณะเดียวกันก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามราย
เหมือนเขาไปติดมาจากเพื่อนอีกทีนึง
แล้วก็เสียชีวิตวันที่สี่เมษายน
รายที่สองเป็นชายอายุห้าสิบเอ็ดปีมีโรคประจำตัวก็มี
เบาหวานความดันโลหิตสูงโรคอ้วนนะครับแล้วก็เสียชีวิตสี่เมษายน

เป็นหญิงอายุห้าสิบเก้าปีคนนี้
โอ้โรคประจำตัวเช่นเดียวกันก็คือเบาหวานคุณผู้ชม
แล้วก็ไปเล่นพนันในหลายแห่งในกรุงเทพ

แล้วก็รับเชื้อมาแล้วก็เสียชีวิตสองเมษายน

ผู้ป่วยทั้งหายดีแล้วและยังไม่หายเนี่ยรวมแล้วทั้งประเทศ สองพันสองร้อยยี่สิบ ราย
รักษาหายกลับบ้านไปแล้วเจ็ดร้อยเก้าสิบสามราย
อยู่ที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง รายครับแล้วก็เสียชีวิตรวม ยี่สิบหก ศพด้วยกัน
เมื่อวานนี้เราไปพูดถึงว่าแตะร้อยวันนี้ลงมาที่ ห้าสิบเอ็ด
แต่ก็ยังไม่ต้องมั่นใจนะครับถ้าท่านต้องดูแลตัวเองหรือคนในครอบครัวของท่าน
มันมีขึ้นมันมีลงมันมีขึ้นมีลงซึ่ง สองสาม วันนี้ยังไม่ได้เห็นภาพชัดนัก
ให้ถือว่ายังมีความน่าเป็นห่วงอยู่
อย่าไปดีใจว่า ห้าสิบเอ็ด รายมาแล้วโอ้โหจะดีใจนะครับ
มีระบบรายงานที่ผมถามไปทางกองระบาดวิทยาว่า
บางครั้งมีการรอสะสมสอบสวนโรคอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะมีข้อมูลชุดที่รออยู่
ที่ยังไม่สามารถที่จะ ดันขึ้นมาได้

ค่อยวางใจณตอนนี้ยังไม่ได้เป็นอย่างนั้น
แต่ถ้าคุณผู้ชมดูกราฟเมื่อสักครู่นะ

คนที่หายเจ็ดร้อยกว่าคนที่ติดห้าสิบเอ็ดกว่า

มันก็มีคนหายเยอะแล้วก็คนติดโรครายใหม่
มันก็ลดน้อยลงก็อยากจะให้เป็นแบบนี้เรื่อย

ทีนี้มันมีเรื่องของการเผยแพร่ข่าวในโซเชียล

สุดท้ายสบคยืนยันว่า
ยังไม่มีประกาศตามที่แชร์ในโซเชียลกัน

ถ้าตัวเลขติดเชื้อลดลงแบบนี้

ถ้าผู้ติดเชื้อยังเพิ่มขึ้นมากกว่านี้
ถ้าพรุ่งนี้มาเป็นร้อยสองร้อยแน่นอนนะครับ
อาจจะมีการประกาศมาตรการเพิ่มเติมนะฮะ

อาจจะมีการเพิ่มขึ้นอีกต่างหลังจากนี้ไป
ส่วนคำสั่งของประหลักกระทรวงมหาดไทยที่ออกมาแล้วเนี่ย
เป็นการให้แต่ละจังหวัดเตรียมความพร้อมไปก่อน

การประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นเนี่ยเมื่อไหร่
อย่าเพิ่งมีการไปแปลงสารกันตามสื่อออนไลน์
หลายคนไปแปลงเองตามประกาศนั้นนะฮะ
แล้วก็ตามตอนนี้อยู่ระหว่างการบังคับใช้พรกรฉุกเฉิน
ดังนั้นขออย่าแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จ
เพราะจะมีโทษตามพรกรฉุกเฉินนะ
เคอร์ฟิลล์แค่หกชั่วโมงคือสี่ทุ่มถึงตีสี่นะครับ
ส่วนรายงานตัวเลขของผู้ที่กระทำความผิดฝ่าฝืน
พรกรฉุกเฉินห้ามออกนอกเคหาสถานสี่ทุ่มถึงตีสี่
มีคนฝ่าฝืนถูกจับติดคุก
โดนปรับไปแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยกับแปดรายตักเตือนไปสามร้อยสิบห้ารายนะครับ
บางคนอยากลองของไงเออไปโพสต์ภาพโพสต์รูปไปอยู่กลางถนน
อะไรก็โดนจับก็ผิดกฎหมายกันไป